คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาดูเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้ากันบ้าง
คือตอนนี้ประกาศพื้นที่สีแดงทั่วประเทศสิบสี่จังหวัดค่ะ
แล้วก็ยังมีพื้นที่สีเหลืองที่ต้องเฝ้าระวังด้วย

ประสุทธิ์บุรีรำเนี่ยก็เร่งที่จะฉีดวัคซีนให้กับทั้งหมาทั้งแมวทั้งวัวทั้งควาย
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีวัวที่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
แล้วก็อาจจะเป็นการติดเชื้อหรือเปล่า
ที่สำคัญชาวบ้านเขาเอาเนื้อวัวไปแบ่งกันกินด้วยไง ค่ะ
ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือที่จังหวัดตรังนะคะ
ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้านแล้วหนึ่งคน
ดังนั้นโดยรวมตอนนี้ทั่วประเทศ
มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าสามคนนะคะ
จากกรณีที่พบสุนัขป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้า
ในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดตรัง
ก็มีอำเภอปะเหลียนห้วยยอดรัศดาแล้วก็อำเภอวังวิเศษ
ล่าสุดค่ะนายแพทย์บันเจิดสุขพิพัฒน์ปานนท์
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังก็บอกนะคะ
บอกว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้านแล้วหนึ่งคน
เป็นผู้ชายอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นชาวตำบลอ่าวตงอำเภอวังวิเศษ
ได้รับเชื้อจากการถูกลูกสุนัขวัยสองเดือนที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยนะ
กัดที่มือข้างซ้ายเป็นรอยเขี้ยวทั้งหน้ามือหลังมือแล้วก็โดนขวนด้วย
แล้วลูกสุนัขตัวที่กัดเนี่ยไปโดนสุนัขตัวใหญ่กัดอีกทีนึง
ตอนที่กำลังจะพาไปเลี้ยงบริเวณจุดรับซื้อน้ำยาง
ก็อาจจะทำให้ลูกตัวเล็กได้รับเชื้อ
แต่ว่าโชคร้ายค่ะที่ลูกสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ตกรถตาย

ทีนี้พอเวลาผ่านไปผู้ชายคนนี้เขาก็มีอาการป่วย
ต้องเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน
แล้วก็จากการตรวจพิสูจน์ก็พบว่าติดเชื้อพิษสุนัขบ้า

ซึ่งญาติก็มีการนำตัวไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อำเภอย่านตาขาว
หลังจากพบเชื้อเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการเร่งฉีดวัคซีน
ป้องกันโรคพิสุนักบ้าให้กับคนในครอบครัว
รวมถึงต้องฉีดให้กับเพื่อนบ้านที่ได้เล่นกับสุนัขตัวนั้นด้วย
รวมทั้งหมดสิบเอ็ดคน
แล้วก็ต้องฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน
ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็เร่งฉีดวัคซีนให้กับสุนัขแล้วก็แมวในรัศมี หนึ่งถึงห้า กิโลเมตรที่อยู่ใกล้บ้าน
รวมถึงบริเวณที่ผู้ตายไปตั้งจุดรับซื้อน้ำยาง
ที่ต้องทำแบบนี้คุณผู้ชมเป็นการป้องกัน
ไม่ให้เชื้อโรคพิสุนักบ้ามันระบาดไปมากกว่านี้

ปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ก็ร่วมกับปศุสัตว์อำเภอกระสัง

เตรียมที่จะระดมเจ้าหน้าที่แล้วก็อุปกรณ์ลงพื้นที่
เพื่อที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้า
ให้กับแมวให้กับหมาให้กับวัวควายแบบปูพรมเลยนะคะ
ในพื้นที่ ห้า หมู่บ้านของตำบลบ้านปรืออำเภอกระสัง

เพราะว่าที่ต้องไปทำแบบนี้คือก่อนหน้านี้มีวัว
เป็นวัวเพศผู้อายุสักปีกว่าของเกษตรกรนี่แหละล้มป่วย

ทีนี้ก็มีการเอาเนื้อวัวไปแบ่งไปชำแหละ
แล้วก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านเอาไปประกอบอาหาร

ทีนี้ไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะว่าวัวตัวนั้นตายผิดปกติ
ชาวบ้านก็เลยกลัวไงบอกว่าที่วัวมันตายผิดปกติ
มันถูกหมากัดแล้วก็ติดเชื้อพิสุนักบ้าหรือเปล่า
ดังนั้นก็เลยต้องการป้องกันการแพร่ระบาดค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้าให้หมดเลย
หมาแมวทั้งวัวทั้งควายของเกษตรกร

แต่ทีนี้มันมีวัวเพศเมียอีกหนึ่งตัวในคอกเดียวกันเลย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดวัคซีนในเบื้องต้น
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการเฝ้าสังเกตอาการนะคะ

แล้วก็นำเนื้อวัวที่ตายไปประกอบอาหารบริโภค สิบสาม คน
ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้าแล้วที่โรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เน้นย้ำว่า สิบสาม คนนี้
จะต้องไปรับการฉีดวัคซีนให้ครบนะ
ตามที่หมอบอกเพื่อความปลอดภัยของตัวชาวบ้านเอง
ส่วนทางด้านนายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย

ก็เปิดเผยถึงสถานการณ์โรคพิสุนักบ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ
บอกว่าตอนนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วสามคน
ที่จังหวัดสุรินทร์หนึ่งคนสงขลาหนึ่งคนแล้วก็ที่ตรังหนึ่งคน
ส่วนปีที่ผ่านมาเนี่ยพบผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว สิบเอ็ด คน
ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าหน้าร้อนด้วย

ดังนั้นบางทีเขาอาจจะคลุกคลีอยู่กับหมาแมวที่เลี้ยงไว้
ให้เอาสุนัขแล้วก็แมวที่เลี้ยงไว้ไปฉีดวัคซีนด้วย
ดังนั้นแล้วก็พอในพื้นที่มีสัตว์อะไรที่เลี้ยงไว้ตายผิดปกติเนี่ย
ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ